แท็กซี่ที่แอบถ่ายผู้โดยสารนั่งโป๊
และมีการเผยแพร่ในเว็บไซต์เผยแพร่ในโลกโซเชียล

ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องแท็กซี่มันหลายประเด็นหลายเรื่องเหลือเกิน

ก็จะสะท้อนถึงเรื่องการไปใช้บริการ

บางคนบอกว่าไม่กดมิเตอร์บ้างแหละ
บางทีมีการเอามิเตอร์ไปปรับ
ทำให้ค่าโดยสารมันเพิ่มขึ้นมา
แล้วทีนี้สิ่งที่ตามมาต่างเนี่ย
มันคือเรื่องของการโทษของคนขับแท็กซี่

โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิเสธผู้โดยสารนะครับ
เพราะว่าจะมีข้อกฎหมายใหม่ออกมาหรือเปล่า
และมีการเพิ่มโทษสำหรับโชเฟอร์แท็กซี่
ที่ปฏิเสธผู้โดยสาร
จากโทษเดิม สองพัน บาท ปรับสูงขึ้น

รวมถึงผู้ประกอบการจะโดนด้วยหรือไม่อย่างไร
นั้นต้องรอติดตามชมจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

วันนี้มาวิเคราะห์เรื่องของการปฏิเสธผู้โดยสารของรถแท็กซี่กันนะครับ

ต้องหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้กันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าใครที่ไม่ได้โดยสารแท็กซี่บ่อย
หรือใช้แท็กซี่บ่อยไม่รู้หรอกครับ
เวลาแท็กซี่ปฏิเสธ เรา ไม่ไป อ้างเหตุผล
กะไม่ทันอ้างเหตุผล
แก๊สกำลังจะหมดสารพัดนะครับ
คนไม่เจอไม่รู้หรอกว่าเรารู้สึกยังไง
คอยแล้วคอยอีกกว่าจะมาสักคันหนึ่งก็นาน

ลัสอาว แต่มาแล้วปฏิเสธอีก
แต่ทีพอฝรั่งโบกเอ๊ะไปฮะ
คนไทยด้วยกันปฏิเสธไม่ไป
บางทีฝนตกพร่ำคอยแท็กซี่อยู่ในที่ร่ม
พอเห็นแท็กซี่มาวิ่งออกมายอมตากฝนมาอ้าวไม่รับ
มันเป็นความรู้สึกที่เราต้องตั้งคำถามว่า
เรื่องแบบนี้ ทำไมทางการ

ทำไมพอมาถึงประเทศไทยเรื่องแบบนี้แก้ไม่ได้
ก็เห็นออกข่าวมีความพยายามอย่างโน้นอย่างนี้

ซุ่มจับกันเสียทีนึง
พอหลังจากนั้นทุกอย่างเข้าที่เหมือนเดิม

เรื่องที่เรามีความหวังวันนี้
ก็เรื่องที่คุณบุ๊กได้โปรยไปเมื่อสักครู่
เขากำลังจะแก้กฎหมายใหม่
ข่าวนี้มาจากรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกธานีสืบเลิก
ท่านก็บอกว่าในกฎหมายใหม่
ที่จะเป็นการร่วมร่างพรบขนส่งทางบก
กับพรบรถยนต์เข้าด้วยกันเนี่ย
ในกฎหมายใหม่ตัวนี้จะมีบทลงโทษตามกฎหมาย

แท็กซี่เนี่ยปรับได้ถึงห้าพันบาทนะ
ส่วนผู้ประกอบการเจ้าของอู่

ปรับได้ถึงห้าหมื่นนี่

กฎหมายเดิมเนี่ยใครปฏิเสธผู้โดยสารบทลงโทษ

แต่ตำรวจก็ไม่ไม่เคยปรับถึงสองพันหรอก
สามร้อย ห้าร้อยเพราะว่าเห็นใจกัน
แต่ไอ้การเห็นใจกันเนี่ยทำให้เขาไม่กลัว
ถามว่าพรบฉบับที่ว่านี้ อยู่ที่ไหน
ตามก่อนหน้านี้ได้เสนอ
ไปถึงสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วครับ

ยังไม่ได้พิจารณา
พรบฉบับนี้ก็ยังค้างเติ่งอยู่
ทีนี้พอเปลี่ยนสภา
จากสนชเป็นสภาผู้แทน
เขาก็มีข้อกำหนดว่าถ้ารัฐบาล
จะส่งร่างพรบที่ค้างอยู่

ต้องดำเนินการภายในหกสิบวัน

จะส่งร่างพรบฉบับนี้
เข้าสู่สภาผู้แทนราษดรไหม
สภาผู้แทนราษฎรเมื่อรับหลักการแล้วเนี่ย
จะใช้เวลานานแค่ไหน
จะเอาเรื่องไปดองไว้นานแค่ไหน
หรือเข้าไปเข้าคิวอยู่นานแค่ไหน

แต่ว่าอย่างน้อยก็คือมีความหวัง
มีความหวังว่าถ้าโทษมันแรง
คนขับแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารจับได้

โอ้ ห้าพันนี่ทำมาหากินอยู่หลายวันนะ
ไปหมดกับค่าปรับเนี่ยเอาไหมล่ะ
แล้วเจ้าของอู่ผู้ให้เช่าผู้ประกอบการ

เจ้าของอู่จะต้องคาดคันกับ คนขับแท็กซี่บอก
เฮ้ย เองอย่าไปปฏิเสธผู้โดยสารนะ

ไม่รับผู้โดยสารปฏิเสธผู้โดยสาร

ไปเช่ารถอู่ไหนเขาก็ไม่ให้เช่าเพราะว่าทำให้เจ้าของอู่เดือดร้อนไปด้วย
นี่คือสิ่งที่ เรารอความหวังกันอยู่ว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมา
มันน่าจะแก้ปัญหาได้แต่นั่นแหละ ประเทศเราเนี่ย เวลาจะออกกฎหมาย
จะแก้กฎหมาย โอ้โห เหนื่อยยากลำบากแสนเข็น
แต่พอกฎหมายออกมาแล้ว การบังคับใช้กฎหมาย
เลาะและเหยาะแยะย่อนยานไม่เอาจริง
คนร่างกฎหมายพิจารณากฎหมาย ทำกันเป็นวักเป็นเวรแทบเป็นแทบตาย
ออกมาแล้ว ไม่บังคับใช้บังคับใช้แบบเหยาะแยะคนก็ไม่กลัว
แพงแต่คนไม่กลัวก็ไม่มีประโยชน์
หรือบางทีโทษแพง อ้าวมันจะนำไปสู่ มันนำไปสู่การเจรจากัน
นี่โทษปรับถึงห้าพันนะ ถ้าไม่อยากโดนห้าพัน
แต่ก่อนเนี่ยเอามาห้าร้อย สามร้อย คราวนี้พอโทษแพง
ถ้าไม่อยากโดนปรับถึงห้าพันเอามาสองพัน
ก็มีการตั้งสารเตี้ย จ่ายกันข้างถนนตรงนั้นอีก
แล้วจะทำยังไงถึงบอกว่า
ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายปัญหาความไม่สุจริตใจต่อหน้าที่
ปัญหาเรื่องการทุจริตกันแบบนี้ มันแก้ไม่ตก
พอแก้ไม่ตกก็บังคับใช้กฎหมายไม่ได้
พอบังคับใช้กฎหมายไม่ได้ไอ้คนทำผิดกฎหมายก็ไม่กลัว
พอคนทำผิดกฎหมายไม่กลัวเวรกรรมมันก็มาอยู่กับชาวบ้าน
แล้วจะทำกันยังไง จะทำกันยังไง
ฉะนั้นเอาล่ะ อย่างน้อยก็มีความหวัง คือต้องรอ
รอกฎหมายฉบับใหม่ว่ากระทรวงคมนาคมจะนำเสนอคอรมอ
และนำเสนอ คอรมอไม่ต้องนำแล้วเพราะผ่านคอรมอมาแล้ว
เหลือแต่นำเสนอสภา แล้วในสภาจะพิจารณากันยังไง
จะเห็นความสำคัญของเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
อันนี้ต้องคอยตามดูแต่เรียกว่ามีความหวังครับ
ทีนี้ก็มาถึงช่วง ลำลึกถึงครบรอบปี
ปฏิบัติการกู้ภัย ทีมหมูป่า ติดถ้ำเขานางนอน
เมื่อวานนี้ก็ได้นำเรื่องของทีมกู้ภัย
ซึ่งเป็นทีมที่มีทั้งหน่วยราชการทหารหน่วยซีน

แต่ว่ายังมีอีกทีมหนึ่งอีกพวกหนึ่งครับ

แล้วหลั่งไหลกันมาจากทุกทิศทุกทาง

ใครมีเครื่องสูบน้ำก็ขนเครื่องสูบน้ำมา
ใครมีเครื่องสูบน้ำที่ใหญ่

คนที่ไม่รู้จะมาช่วยยังไงได้
ขายข้าวขายแกงขายร้านอาหารปิดร้านอาหาร
เอาร้านอาหารมาตั้งเป็นโรงครัว
แจกจ่ายใครต้องการกินอาหารมา

หมดเมื่อไหร่เติมเมื่อนั้นหมดเมื่อไหร่เติมเมื่อนั้น
แล้วบางทีไม่ใช่ร้านใหญ่หรอกครับ
ร้านเล็กเนี่ย คนที่เกือบจะเรียกว่า
ขายไปวันกินไปวัน

มาตั้งเป็นโรงครัวเปิดร้านอาหารกัน

ในช่วงเวลานั้นท่านจำได้ไหมครับ
เราดูข่าวเนี่ยไปสะดุดตา กับทีม
เก็บรังนกจากเกาะลิบง จังหวัดตรัง
ทีมนี้ครับเขาดูในโทรทัศน์

การไปช่วยเหลือต้องไปปีนถ้ำกัน
คนที่ไม่ชำนาญเรื่องการปีนถ้ำก็ลำบาก
พวกเขาเนี่ยชีวิตอยู่กับการปีนถ้ำเก็บรังนก
เขามีความรู้สึกว่าอยากมาช่วย
รวมตัวกันห้าหกคนเงินไม่มี
ก็ไปเรียรายเรียรายเงินชาวบ้านแถวนั้นน่ะ
เขาก็ให้มาพอจะเป็นค่าตัวเครื่องบินขาไป
ไม่พอขากลับขาไปก่อนไปตายเอาดาบหน้า
กลับยังไงยังไม่รู้แต่ไป
ไปแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับใคร
ไม่ไปเกะกะ ไม่ไปอะไรกับใครทั้งนั้น
แยกย้ายกันปีนป่ายเขา
เพื่อจะหาทางที่จะลงไปในถ้ำ

ภาพที่เราเห็นเนี่ย เขาก็
เขาก็ไม่เรียกร้องอะไรหรอกครับ
นอนตรงไหนก็นอนได้ซุกหัวนอนตรงไหนก็นอนได้
ฝนตกด้วยช่วงนั้น กินอาหารก็ขอแค่ข้าวกล่อง
ท่านดูภาพในจอสิครับที่เห็นน่ะนอนกันอย่างนั้น
ก็เลยอยากจะลำลึกถึงคนเหล่านี้ว่า
เขาเป็นอาสาสมัครนิรนาม
ครบรอบหนึ่งปีกู้ภัยทีมหมูป่า
ผมจะบันทึกเรื่องราวนี้ไว้ด้วยกรอนบทนี้ ว่า
ทุ่มเทร่วมพลังอยู่หลังกล้อง

แต่มาตามคำสั่งของหัวใจ
มาเดินดุ่มไปหาหนทาง
ไม่รบกวน ไม่เกกะไม่ร้องขอ
เพียงข้าวกล่องก็พอแล้วทุกอย่าง
นอนก็นอนคดคู้อยู่ข้างทาง
จะหนาวร้อนก็ช่างจะเป็นไป
เรียกได้ว่าปิดทองอยู่หลังพระ
เป็นผู้เพียงเสียสละไม่ยิ่งใหญ่
พอเจอเด็กก็ร้องไห้ตื้นตันใจ
แล้วก็เดินจากไปพร้อมข่าวดี
แด่อาสาสมัครนิรนาม
เธอได้ฝากสิ่งงดงามไว้ที่นี่
จงภูมิใจกับสิ่งหนึ่งที่พึงมี
คือภูมิใจกับความดี
ที่ได้ทำ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับที่มาขีดเส้นใต้เมืองไทยทั้งในเรื่องของการปฏิเสธผู้โดยสารของรถแท็กซี่ รวมถึงย้อนรำลึกหนึ่งปีการครบรอบนะครับการปฏิบัติการถ้ำหลวงขุนน้ำ นางนอน ค่ะ ใช่